จังหวัดกาลสินจัดงานวันกระท่อมโลก
พร้อมเปิดตัวโรงงานแปรรูปกระท่อมแห่งแรกของประเทศไทย
โดยมีหัวหน้าส่วนราชการสถานศึกษาองค์กรท้องถิ่นภาคเอกชน
กลุ่มเกษตรกรจากทั่วประเทศร่วมกิจกรรมนายนิรุตอุทราหัวหน้าสำนักงานสภา
เกษตรกรจังหวัดกาฬสินธุ์เผยถึงกิจกรรมที่สำคัญประกอบไปด้วย พิธีสถาปนาประกาศให้วันที่
ยี่สิบสี่ สิงหาคมของทุกปีเป็นวันกระท่อมไทยและวันกระท่อมโลก
โดยมีการแปลเป็นภาษาอังกฤษเพื่อสื่อสารให้ชาวต่างชาติได้รับรู้ ยังได้มีการจัดนิทรรศการเผยแพร่โครงการกระท่อมแก้จนเพื่อคนกาฬสินธุ์
น้ำปั่นสมุนไพรพืชกระท่อมบริการแก่ผู้ร่วมงานให้ชิมฟรี
และนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับเจตนารมณ์ของการปลดล็อกพืชกระท่อมออกจากบัญชียาเสพติดให้โทษ
และให้คำแนะนำกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการปลูกกระท่อมเชิงเศรษฐกิจ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเวทีเสวนาเรื่องบทบาทของสภาเกษตรกร